กับการแข่งขันในระดับ เอ วี ซี ของวอเล็กบอลครับ

ในปีนี้ถึงสิบเอ็ดรายการด้วยกัน
พูดถึงการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ฟิลิปปินส์ครั้งที่ สิบเก้า วันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมครับ
ถือว่าเป็นรายการที่แฟนให้การติดตามแข่งขัน สิบหก ทีมแบ่งเป็น สี่ กลุ่มนะครับ
ส่วนวอเล็กบอลหญิงนะครับอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
แชมป์เอเชียครั้งที่สองที่จังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมกับมาเกาะนะครับแล้วก็ฮ่องกง
ซึ่งสองรายการนี้นะครับนายสมพรใช้บางอย่าง
ยกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลมั่นใจว่าสาวไทยมีลุ้นแชมป์
ว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกครับ
ขณะที่อีกสี่รายการคือ ยู ยี่สิบสาม นะครับ
ในประเภทชายสโมสรหญิงสโมสรชาย
แล้วก็ทีมชายในชุดใหญ่ชิงแชมป์เอเชีย

ทั้งหมดนี้ไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายทอดสดนะครับ

ใครที่อยากรู้ว่าไทยอยู่กลุ่มไหนบ้างในทุกรายการ

การถ่ายละสดรายการแรกนะครับคือวอเล็กบอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สองที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ